ยังอยู่บนท้องถนนค่ะคุณผู้ชมคราวนี้เป็นแท็กซี่กับมอเตอร์ไซค์
คือมอเตอร์ไซค์เขาขี่มาแล้วปรากฏว่าแท็กซี่เหมือนกับปาดซ้าย
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่พอใจสิคะไปจอดประกบข้างแล้วก็ต่อว่า
ทีนี้แท็กซี่เหมือนจะเบียดให้มอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วมันมีหลักฐานนะคุณเป็นหลักฐานจากกล้องติดหมวกของมอเตอร์ไซค์
ดูกันค่ะ
เลี้ยวป่ะ กูเห็นมึงเปิดกระ

จะเปิดใครใครใครใครมีเลี้ยว

ไอ้ ทิ่มหน้า เฮ้ย
มึงจะทำไมมึงจะเอาเปล่า
กูไม่ต้องนะเดี๋ยวกูส่งให้กรมขนส่ง กูไม่ต้องกูไม่
โอ้โหใจเย็นกันนะทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาตะโกนบอก
มอเตอร์ไซค์บอกว่ามีกล้องเดี๋ยวจะส่งให้กรมการขนส่งทางบก
นี่แท็กซี่ก็ยังดูเหมือนกับจะปาดจะเบียดนะคะ
แต่จอดกันครั้งแรกแต่ไม่จบนะ

ใช่ค่ะแหมพอดูภาพจากกล้องติดหมวกของมอเตอร์ไซค์
ดูไปก็หวาดเสียวเหมือนกับนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เองนะคะ
เนี่ยจังหวะที่มันเกิดเหตุเนี่ยจริงคือเหมือนกับแท็กซี่จะเข้าซ้าย
แล้วคุณผู้ชมตอนเริ่มต้นคุณผู้ชมดูตามดิฉันทันไหม
ว่าอันไหนมันคือเข้าซ้ายก่อนหรือเปิดไฟเลี้ยวก่อน

คันไหนให้สัญญาณไฟกันบ้างนะฮะ

มอเตอร์ไซค์เขาโวยวายว่าแท็กซี่เข้าซ้าย
แต่ว่าให้สัญญาณไฟแบบกระทันหัน
ใช่แบบกระชั้นชิดแล้วมันก็แบบตั้งหลักไม่ทันนะคะ

ทีนี้จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนลาดพร้าวค่ะ
ซอยลาดพร้าวแปดสิบจะมุ่งหน้าไปลาดพร้าวสี่สิบแปด

แต่ส่งคลิปนี้จะส่งให้กรมการขนส่งทางบกเรียกแท็กซี่มาจัดการหน่อย
เรื่องนี้เนี่ยนะคะแหมพอดูไปแล้วจริงทั้งสองฝ่ายก็หัวร้อนเหมือนกันนะ ครับ
เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากนี้เนี่ยทางกรมการขนส่งทางบกจะเรียกแท็กซี่มาแล้วจะดำเนินการยังไงนะคะ